เรื่องอาหารดีกว่านะครับ สบายนะครับ
ลงปากใต้บ้านเราไปรวมเรื่องของหมกหมกนะครับ
เป็นเรื่องของสูตรข้าวหมกของบังทั้งหลายนะครับ
บังนี้ชื่อว่าบังซีดครับผมดังมากมากเคยเปิดมาแล้วนะครับ
สิบเก้า ปี บอกว่าทุกเมนูเขาเรียกว่าหมกไก่หมกแพะ
หมกเนื้อทุกอย่างอยู่ที่นี่นะครับ
มองเห็นแล้วครับน้ำลายไหลแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ

ข้าวหมกไก่น่ากินน่ากินนะครับ

ชวนน้ำลายสอแต่เช้าจานนี้นะครับ
เป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านข้าวหมกบังซีส
ตั้งอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จากเมนูเด่นจากข้าวหมกไก่แล้วนะครับ
ยังมีเมนูหลากหลายนะครับ
อาทิตนะครับข้าวหมกเนื้อหมกแพะหมกเป็ดหมกทะเล

และจะทำใหม่สดทุกวัน
ทำให้มีกลิ่นหอมแล้วครับ

ทางร้านจะมีเมนูซุปหางวัวนะครับเปื่อยแล้วครับ

นายประสิทธิ์สะอาดหรือว่าบังซีสเจ้าของร้าน

ที่ขายอยู่ที่ย่านเจริญกรุงนะครับ
ขายมายาวนานนับกว่าหกสิบปี
ส่วนตัวเขานะครับมาเปิดขายที่สุราชธานี
จนถึงปัจจุบันขายมากว่า สิบเก้า ปีแล้วครับ
สำหรับราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทไม่แพงนะครับ ถึง ร้อย บาท
ส่วนซุปหางวัวราคาขายที่๑๕๐บาท
และซุปแซลมอนราคา หนึ่งร้อย บาทครับ

ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมง
อย่าลืมแวะไปชิมไปช็อปไปซื้อไปฝากนะครับ
ถ้ามีโอกาสไปที่กาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ไปหาบังซีดรสแซ่บได้เลยครับ

ใช่เขาบอกร้อนนะใส่หอมเจียวนะ

คนละแนว คนละแนวอาหารเลือกทานได้หมดเลยนะฮะ